ต้องบอกว่าเกิดเรื่องส่งท้ายปีซะแล้ว

สำหรับพี่ทงทงมกจกวันก่อนเพิ่งจะมาเรื่องนี้ต้องขยาย

โจรเนี่ยเขางัดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพี่ทงทงที่จังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชม

คือช่วงดึกของวันที่ยี่สิบธันวาคมเนี่ย
มีคนร้ายงัดหน้าต่างร้านก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดนครราชศรีมา
เข้าไปภายในร้านแล้วก็เข้าไปรื้อค้นงัดลิ้นชักที่วางอยู่ตรงเคาน์เตอร์
ได้เงินไปกว่าหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
กล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายมาเพียงแค่คนเดียว
ใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมางัดลิ้นชักที่เก็บเงินตรงเคาน์เตอร์
คือเขาใช้เวลาประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้นก่อนที่จะหนีออกไป
ทางบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามพี่ทงทงนะคะ
พี่ทงทงบอกว่ายังจับโจรไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็เลยสั่งติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้น
กังวลใจว่าโจรเนี่ยจะมาขโมยซ้ำเพราะเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาว
ก็เลยสั่งลูกน้องไม่ให้เก็บเงินทอนไว้ในร้านนะคะ

ปีใหม่ร้านไม่ปิดมากินก๋วยเตี๋ยวได้ตามปกตินะคะคุณผู้ชม
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่ทงก็บอกว่า
โจรรายนี้เนี่ยมีความเป็นมืออาชีพอยู่พอสมควรนะ
เพราะว่าไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเลย
กล้องวงจรปิดเนี่ยก็เช็คแทบไม่ได้นะ
อันนี้ได้แค่บางมุมรวมไปถึงรอยนิ้วมือเขาเช็คหมดเลย
ทำไมเซียนขนาดนั้นน่ะเป็นโจรมืออาชีพนะเนี่ย
รู้ว่ามากันเป็นแก๊งหรือเปล่าแต่ในข่าวเนี่ยมีแค่คนเดียว
ในกล้องวงจรปิดบันทึกได้แค่คนเดียวแต่มีการวางผงวางแผนอะไรไหมอันนี้ไม่รู้นะ
เหตุการณ์นี้ค่ะพี่ทงทงก็ฝากไว้หน่อยละกันนะคะ
ร้านค้าในจังหวัดนครราชศรีมานะคะช่วงนี้อาจจะเป็นวันหยุดยาวนะ
ต้องระวังกันทุกร้านเลยพี่ทงทงแม่โดนไปก่อนนะ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าไม่เก็บแล้วเงินทอนในร้านเก็บกลับบ้านเลย
คุณผู้ชมค่ะขอให้จับตัวได้เร็วแล้วกันนะพี่ทงทงค่ะ